ไปต่อที่เรื่องของขโมยขโจรครับคุณครูคนหนึ่งเขาออกไปทำงาน
แต่ว่าที่บ้านเขาเขาติดเรื่องของระบบสัญญาการขโมย
มีคนปีนเข้าไปสัญญาณมันก็เตือนในโทรศัพท์มือถือ
รีบกลับไปแล้วเผชิญหน้ากับคนร้ายพอดีเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด
ด เฮ้ยหยุด อยู่ตรงนี้ หยุดหยุด ห้า
ยังยังหยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้ หยุด เนี่ยฮะเนี่ยฮะกำลังเสียข้างหน้าเลยครับตอนนี้ เป็นเป็นผู้ชายครับวิ่งไปแล้วครับ นี่ หยุดไหมล่ะ โอ้โห น่ะไม่หยุด
ไม่หยุดสิฮะ ไปเลยค่ะรู้สึกจะพูดอะไรกับเจ้าของบ้านด้วยใช่ไหม
เขาบอกว่าผมไม่ได้เอาอะไรไปเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ออกมาจากบ้านเขา
เรื่องไม่ปกติแล้วค่ะ ใช่สักพักนึงเหมือนแบบพยายามเอาเป้อยู่ห่างตัว
นี่ไงไม่มีอะไรไงแล้วก็วิ่งเลย นะครับเนี่ย ภาพ ค่ะ อืม
กล้องวงจรปิดของบ้านคุณครูคนนี้ฮะก็เห็นกลับมาพอดี
มาเจอเลยครับมาเผชิญหน้ากันพอดีเลยเดินออกมาใส่หู
ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวพอดีเลย

คือตอนแรกตอนเข้าปีนเข้าไปก่อน

ที่เห็นโทรเนี่ยคุยกับตำรวจอยู่นะครับ
แจ้งความไปด้วยแล้วก็มาหาคนร้ายไปด้วยว่า

สุดท้ายก็เนียนวิ่งหนีไปครับ

คุณครูธนสารวรรณสว่างนะฮะอายุสามสิบสามปี
สอนอยู่ที่โรงเรียนสตรีมราชินูทิศ
บ้านอยู่ในหมู่บ้านสินชัยธานีในเทศบาลอุดรธานีครับ

บอกว่าตอนเช้าเจ็ดโมงออกไปทำงาน
แล้วก็แน่นอนในบ้านเขามีสัญญาณโทรศัพท์สัญญาการขโมย
มีกล้องวงจรปิดมันก็เห็นมันก็เตือนมีคนเข้ามันก็เตือนไง
เห็นว่าคนร้ายกำลังปีนรั้วเข้าไป
แล้วก็เดินเข้าไปทางประตูครัวด้านหลัง
ก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์จากโรงเรียนมาครับนะฮะ
ซึ่งบ้านกับโรงเรียนห่างกันประมาณสักหนึ่งกิโล
ก็ทันพอดีครับระหว่างทางก็โทรหาตำรวจ
จังหวะเดินออกมาโอ้โหคนร้ายเดินออกมาพอดีครับ
เผชิญหน้ากันก็เลยแบบหยุดหยุดหยุด
คือตัวเองก็ต้องระวังเพราะว่าไม่รู้คนร้ายมีปืนหรือเปล่า
เดี๋ยวยิงมาเดี๋ยวเอามีดมาแทงก็ไม่กล้าเข้าไปชาร์จ
แต่ให้คนร้ายหยุดนะฮะแล้วคนร้ายเขาบอกว่านี่ไง
ผมไม่ได้เอาอะไรไปเลยแล้วก็พยายามเดินแล้วก็เลี่ยงแล้วก็วิ่งไปเลยครับ
รีบขับรถกลับเข้ามาที่บ้านแล้วก็มาเจอโจรเต็ม
แต่ก็ไม่ได้กล้าเข้าไปประชิดตัวเพราะว่าไม่รู้ว่าเขามีอาวุธหรือไม่
ตอนที่เขาเดินออกมาเราก็ได้มีการบอกว่าเฮ้ยมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บอกว่าหยุดตรงนี้หยุดตรงนี้เขาก็บอกว่าผมไม่ได้เอาอะไรไป
แล้วก็เหมือนกับจะยกมือไหว้ ผมก็บอกว่าให้เขาหยุดตรงนี้หยุดตรงนี้ก่อน
ถ้าไม่อยากมีเรื่องอยู่ตรงนี้จากนั้นเขาก็วิ่งหายไปครับ
แต่สิ่งที่มันแปลกคือของของเขาไม่มีอะไรหาย
แต่เหมือนคนร้ายลืมกับข้าวแขวนไว้หน้าบ้าน
งงจังเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้น เอามีห่อข้าวไข่กระทะสตูไก่ข้าวสวยแล้วก็มีของกินเต็มไปหมดเลย
คือเจ้าของบ้านบอกว่ากลับมาเอาแล้วกันเกรงว่าจะหิวตายซะก่อน
ก็เลยแขวนเอาไว้ให้แบบนี้ คือจะเข้าไปเอาอะไร
เอาซื้อซื้อข้าวมาแล้วขาดน้ำปลาเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็คือไปวางถุงข้าวไว้ก่อนแล้วเหมือนแบบจะไปค้นข้าวของเขาอย่างนี้เหรอฮะ
เจ้าของบ้านบอกจะวางไว้ที่เดิมค่ะเอาด้วยนะคะ